มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่พระนครศรีอยุธยาอย่างที่เกริ่นเอาไว้ค่ะ
คุณตาท่านหนึ่งอายุ แปดสิบสอง ปี มีคนไปพบว่าเสียชีวิตปริศนาที่ชานหน้าบ้านค่ะ
สภาพศพเนี่ยถูกสัตว์กัดแทะนะคะเนื้อหนังที่หน้าแล้วก็แขนขาเนี่ยหายไปหมด
อันนี้คือสำหรับผู้ที่เขาไปเจอนะคะก็สภาพศพเป็นแบบนี้
ก็เป็นปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณตาค่ะเนี่ยค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้
เป็นยกใต้ถุนขึ้นมานะคะอยู่ที่ตำบลไม้ตราอำเภอบางไทรพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คุณตาที่เสียชีวิตคือนายผ่อนร่วมวงอายุ แปดสิบสอง ปี ก็นอนหงายอยู่ที่บันไดทางขึ้นบ้านค่ะ
สภาพศพคือใบหน้ามีร่องรอยถูกกัดแทะนะคะ
แขนซ้ายถูกกัดแทะเหลือแต่กระดูก

มีเพียงรอยเท้าสุนัขที่พื้นบ้าน
ไม้เท้าของผู้ตายอยู่ที่เชิงบันได
คือบ้านหลังนี้เนี่ยเลี้ยงสุนัขเอาไว้สิบสองตัวคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะสุนัขสิบสองตัวนะคะ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์ที่บ้านค่ะ
อยู่ที่อำเภอบางไทรพระนครศรีอยุธยาก็พบกับนายทวีปาซาปวี
ซึ่งเป็นหลานหลานชายของคุณตาอายุสี่สิบปี
เล่าว่า คุณตาเนี่ยไม่มีลูกอยู่ตัวคนเดียว
ช่วงสายของเมื่อวานเนี่ยพาตาไปส่งที่บ้านปกติก็จะจอดอยู่ที่ถนน
คุณตาก็จะใช้วิธีไถตัวขึ้นไปข้างบนบ้านนะคะ
ส่วนเรื่องที่มีการสันนิษฐานว่า
คุณตาจะถูกสุนัขที่เลี้ยงไว้กัดหรือทำร้ายจนเสียชีวิต
หลานบอกว่าคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้

ถ้าถูกสุนัขกัดตาจะต้องตีหรือไม่ก็ไล่
คาดว่าตาเนี่ยอาจจะเป็นลม
เป็นลมแล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่บนชานบ้าน
จากนั้นสุนัขที่เลี้ยงไว้สิบสองตัวซึ่งเป็นสุนัขใหญ่หกตัวเนี่ย
มันอาจจะหิวก็เลยมากัดแทะร่าง
หรือถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นสัตว์อื่นที่ไม่ใช่สุนัข
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอผลชนสูตรทางนิติเวชนะคะ
ก็คงจะให้คำตอบในส่วนนี้ได้ค่ะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเล่าบอกว่า
ตอนหลานมาส่งตาที่หน้าบ้านเนี่ยยังเห็นสุนัขวิ่งมาหาด้วยอยู่เลยนะคะ
คือมันวิ่งมาหาด้วยความดีใจตามภาษาสุนัข

ทราบข่าวอีกทีก็พบคุณตาเป็นศพแล้วค่ะ
สุนัขของบ้านนี้ที่เลี้ยงไว้สิบสองตัวปกติจะแค่เห่า
ไม่เคยกัดหรือทำร้ายใครนะคะ
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยค่ะนำศพไปชนะสูตร
ยังไม่สรุปนะคะว่าเป็นสัตว์ประเภทไหนที่กัดแทะค่ะ